ผมจะพาไปทำความรู้จักกับคุณลุงใหญ่ครับ
ซึ่งคุณลุงเนี่ยต้องปั่นจักรยานสามล้อ
ตั้งแต่เช้าเลยนะครับทุกวันนะครับ
เพื่อหาเงินไปประทังชีวิตให้กับตัวเองครับ
แล้วก็ลูกสาวที่ตาไม่ค่อยจะดีครับ

จะสู้ชีวิตขนาดไหนติดตามชมพร้อมกันครับ
ตาถ้าวันไหนไม่ได้ขายกุ้ยช่ายเนี่ยเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ไม่สบายใจต้องออกขายแล้วสบายใจ
ไม่ออกขายอยู่เฉยก็ไม่รู้จะทำไง

เป็นยาม เป็นยามมากี่ปีแล้วครับ

อย่าง ถ้าเกิดขนมขายไม่หมดคุณตาทำไงอะ?
ทำไมถึงเอาขนมไปไปแจกเขาอะ
มันเอาไว้ก็เสียเปล่าแจกเขาก็ยังได้บุญได้ทาน
แม่เห็นคุณตาขายมานานหรือยังคะ
ก็นานนะเพราะว่าขายตรงนี้ห้าปีกว่า
ก็เห็นแกมาตลอดแกมาเกือบทุกวัน

ก็ดูสงสารแกนะเพราะว่าแกแก่มากแล้ว
แล้วบางทีแกถีบอยู่ริมถนนเราก็มีความรู้สึกว่าอันตรายอะ

แต่แกมาเช้านะคะเจ็ดโมงกว่าแกก็มาแล้วบางทีแกนั่งอยู่ถึงสี่โมงเย็นถึงจะได้กลับ ได้เงินมาคุณตาไปทำอะไรบ้าง ค่าเช่า

บางเดือนก็ไม่พอแต่ยืมก็มั่งอะไรมั่งทำใช้หนี้ก็ไป

อยู่กับลูกสาวนั่นแหละตามองไม่เห็น
ทีแรกเป็นแม่ค้าขายดอกไม้อยู่ตลาดเทเวศ

ยาฆ่าแมลงที่ร้อยดอกไม้

หลายปีแล้วเราก็ไม่ไม่เอกใจไม่อะไร

ก็บอกว่าจอประสาทมันเสื่อม

ตั้งแต่เดือนนี้มาเนี่ยเหลือทุกวันเลยอะ

แต่พอโควิดมาเรียบร้อยเลย
หมดตัวเลยเพราะต้องฟักเนื้อกิน
ตา ถ้าวันไหนไม่ได้ขายกุ้ยช่ายเนี่ย

ไม่ได้ออกขายอยู่เฉยๆก็ไม่รู้จะท

คนทำนะเขาไม่ทำขาย

อยู่ไม่ติดต้องถีบรถเที่ยวเรื่อย

ก็ทำเรื่องมันไปอย่าไปท้อมัน

สามารถไปได้ที่ซอยอิสรภาพ ยี่สิบเก้า
บางกอกใหญ่จังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับ
ลุงใหญ่ขายอยู่ที่บริเวณหน้าซอยเลยนะครับ
ดูแล้วมันได้กำลังใจนะคุณจูด้งนะ
ใช่ครับ ใช่ขนาดคุณลุงเป็นขนาดนี้ ใช่ไหม